ช่วงนี้ยังมีอยู่เหรอมันจะเฉพาะหน้าร้อนนะ
ยังมีแต่ต้องทำใจหน่อยว่าราคามันแพง
ราคาแพงขึ้นคุณผู้ชมกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเลยค่ะ

อยากกินก็ต้องทุ่มทุนหน่อยนะคะ
อยากรักก็ต้องเสี่ยงอยากกินก็ต้องจ่าย
ใช่แล้วไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเยอะโสธร

ชาวบ้านหนองหอยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในป่าชุมชนค่ะ
ตระเวนหาแห่แม่เป้งและไข่มดแดง
ยังคงเป็นอาหารชั้นสูงที่หลายคนต้องการอยู่

สูงจริงนะคะมีวิธีการไปแห่ไข่มดแดงก็แตกต่างกันไป
อันนี้เขาใช้คล้ายสวิงนะคะ
ผูกกับปลายไม้แล้วแห่ลงมา

คุณลุงเนี่ยเขาไปทำแบบนี้ทำประจำเลย
บอกว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่จะพอหาได้

โค้งท้ายแล้วนะได้มาแบบนี้
เอาไปถามคุณประเสริฐกันหคุณอายุหกสิบหกปีหน่อย

คุณลุงประเสริฐบอกว่าเป็นช่วงเวลานาทีทองนะช่วงนี้
โค้งสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นรีบมา
และส่วนใหญ่ในรังจะมีแต่แม่เป้งแล้ว

เริ่มฟักตัวแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มหายากขึ้นเรื่อย
ส่วนราคาขายทั้งไข่ทั้งแม่เป้งอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
ราคาเดียวกันเขาจะไม่ใส่แป้งมันนะคะ
ที่เขาจะแยกมดกับไข่ด้วยการใช้แป้งมันใช่ไหม

ใช่เขาบอกว่าถ้าใส่แป้งมันเนี่ย
ตัวมดมันจะขาขาดแล้วจะตาย

เพื่อนเยอะด้วย

เดี๋ยวมดมันจะไต่ออกไปเองนะคะ
แล้วจากนั้นยังไงเข้ามาคัดแยกค่ะ
บอกว่าที่ทำกันแบบนี้วันหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่าสองกิโลกรัม
อันนี้คือแม่เป้งป่ะคุณชิสาดู
ใช่ถูกเลยตัวแบบพุงใหญ่นี่แหละ

เขาก็แยกไปแยกไข่กับแยกแม่เป้ง

วันหนึ่งก็สามารถสร้างรายได้ประมาณเกือบพัน
แปดร้อยบาทขึ้นไปอะนะคะ
ก็ถือว่าตอนนี้ร้านอาหารอีสานใดก็ตาม
ไม่ว่าจะฤดูไหนยังคงต้องการอยู่ถูกไหมคะ
เมื่อหาได้ก็เอาไปขายได้
หลายเมนูที่ทำจากไข่มดแดง
คั่วแม่เป้งก้อยไข่มดแดงก็ว่ากันไป
ผักหวานไข่เจียวก็มี ตอนนี้กิโลกรัมละสี่ร้อยเหรอ
ที่เราเล่ากันตอนหน้าร้อนนี่เท่าไหร่สามร้อยได้ไหม

ประมาณนั้นแหละคือราคาก็จะอยู่ประมาณที่เนี่ยค่ะสี่ร้อย
อย่างที่บอกคือดิฉันเพิ่งไปทานมา
ไปถ่ายรายการเศรษฐีป้ายแดงเมื่อวันอังคาร

อาจจะมีน้อยและหายากและมีจำนวนจำกัดและ
แต่ว่ายังพอหาได้อยู่บ้าง